วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เป็นวันแรกของช่วงการทดลองปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
เพราะว่าต้องมีการรื้อจะมีการก่อสร้างโครงสร้างของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนั่นเองครับ
วันนี้ก็มีการปิดในช่วงหลังและก่อนชั่วโมงเร่งด่วน
การจราจรที่บริเวณถนนรัชดาพิเศษทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ
ชะลอตัวแม้ว่าจะไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วน
หลังจากเจ้าหน้าที่เริ่มปิดการจราจรตั้งแต่ สิบโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกของการซักซ้อมปิดการจราจรเพื่อรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เปิดเผยนะครับว่า
ที่ไม่เกิดปัญหาการจราจรติดขัดมากนักหลังปิดสะพาน

เป็นการปิดเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนเดินทางทำงานกันไปหมดแล้วครับ
แต่ว่าภาพรวมนั้นยังไม่พึงพอใจกับแผนการจัดจราจรที่ออกแบบเอาไว้เดิม
แล้วก็เห็นว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนจากแผนเดิมที่วางเอาไว้
กระทบต่อการเดินทางของประชาชนให้น้อยที่สุดครับ

การจราจรในช่วงปิดมรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
ก็มีการปรับขยายช่องทางการจราจรทางราบบนถนนรัชโยธิน

ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางรวมเป็นสามช่องทาง
กำหนดการก็จะมรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธิน

หรือประมาณปลายเดือนมกราคม

แล้วก็การก่อสร้างอุโมงทางลอดแยกแนวถนนรัชดาพิเศษ
แล้วก็ก่อสร้างสะพานของรถยนต์ข้ามแยกแนวถนน
สำหรับคุณผู้ชมที่ใช้เส้นทางนี้นะคะ
ต้องศึกษาเส้นทางเลี่ยงให้ดีนะคะ
โดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนเช้าแล้วก็เย็นนะคะ
เพราะว่าเส้นทางใกล้เคียงก็ติดไม่แพ้กันนะคะ